รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออก

เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น

มูไนท์

เนื่องจากแขกรับเชิญของเราในวันนี้

เคยเจอกับทางอาจารย์ลักษณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เธอเนี่ยนะฮะไปเจอมรสุมมากมาย

ครั้งนี้ถือว่าเป็นแขกรับเชิญที่ขอมาออกนะฮะ
ด้วยเหตุผลเดียวเลยคืออยากเจอคุณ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

ก็มีเขาคงว่าแม่พี่เบ้นเขาก็เตรียมจะประกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย

เราก็คิดอยู่ในใจว่ามันจะไม่ได้สักรอบเลยเหรออะไรอย่างนี้

คุณมี แฟนใหม่แน่นอน
ใช่แต่ตอนนี้ยังไม่มีไง
ก็เลยจะมาถามอาจารย์ว่าอืมใช่เหรอ

ครั้งสุดท้ายไปเจอสามีคุณครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่

จริงระยะเวลาที่เราห่างกันก็ตั้งแต่ลูกสามเดือนอะ
จนตอนนี้ลูกก็ขวบหนึ่งเดือนแล้วอะไรอย่างนี้
ขวบหนึ่งเดือนแล้วนะฮะ เอา อืม

ยังไม่ยังไม่มีแนวโน้มในในสมอง
ก็ยังไม่ได้คิดว่าแบบจะต้องมีคนอื่น
และอีกอย่างหนึ่งแพทย์กับพี่เบ้นก็ไม่ได้คุยกัน

โอเคเราคงแบบแยกกันนะตัวเองหรืออะไรอย่างนี้

ก็ยังมีความสัมพันธ์ที่แบบ

ตัวเขาเองก็รู้ว่าแพทย์ยังรอเขาอยู่หรือว่ายังไง

เพราะฉะนั้นวันนี้เรา

เอาคุณนี่แหละมาตามนัดมาเจอหมอลักษณ์
เหมือนแบบว่าตามตามเวลาเนอะ อ่าฮะ พี่ถามก่อนก่อนหน้านี้มีคนมาจีบไหม ก่อนหน้าเนี้ยมันก็มีเหมือน
แบบในเชิงของว่าเขาเคยเป็นเพื่อนกับแม่เรามาก่อนอะไรอย่างนี้
แล้วลูกชายคนเล็กของเขาก็ยังไม่มีคู่
แล้วด้วยความเขาเห็นว่าเราเนี่ยแยกมาอยู่
กับลูกแล้วอะไรอย่างนี้
เขาก็เหมือนแบบพูดเปลยเฉยว่าเออเนี่ย
หลานน่ารักนะอะไรประมาณอย่างเงี้ย
เหมือนแบบพูดลอยแต่ตอนนี้เขาหายไปแล้ว

เพราะเหมือนกับคุณออกสื่อตลอดเวลา

แล้วลูกชายก็ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนไปแล้ว

อย่างแพทย์นี่ราศีอะไร

เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เกิดราศีเมทุน

ว่า ใกล้เคียงกับของของแพทย์หรือเปล่า อืม

การที่คนเราเนี่ยลักษณะกับราศีจะเหมือนกันได้

เพียงแต่ต้องเกิดเวลาประมาณสักตีห้าถึง เจ็ดโมงเช้า
อยู่ในประมาณนี้ใช่ไหม เขาเกิดพร้อมความที่
ลักษณะจะอยู่กับอาทิตย์กำเนิดเมื่อเกิดพร้อมกับพระอาทิตย์ขึ้น

คือเนื่องจากแพทย์เป็นคนมีครอบครัวนะ
ที่เรียกว่ามีสามีตบสามีแต่ง
การจะไปทักไปทายอะไรในเรื่องครอบครัวเนี่ย

เพราะถ้าไม่ถามอาจารย์ไปชี้นำอะไรเนี่ยมันจะไม่ค่อยดีมั้ง เอางี้แพทย์อยากถามอะไรถามอะไรจะตอบตามความเป็นจริงของดวง อืม ก็จริงๆตั้งแต่คราวที่แล้วที่ดูไว้
อาจารย์ก็เหมือนแบบพูดในในในในในรูปแบบว่าถ้าสมมติว่าแพทเนี่ยอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ จนมันไป อืม
ถึงปีหกสองได้ เขาก็อาจจะเป็นคู่แท้ แต่ถ้าในระหว่างทางก่อนที่เราจะไปแตะหกสองเนี่ย มันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้น อ่าถูกต้อง อืม
ซึ่งถ้าคนใหม่เข้ามาเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะดีกว่าคนเก่าด้วย
พื้นดวงแพทย์ ลัคนาราศีมิถุน
ดาวตัวแทนของความรักหรือคู่ครอง

มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงาน
แปลว่าแพทย์เนี่ยชีวิตจะรุ่งโรดเมื่อแต่งกับงาน

ข้อที่สองเมื่อมีคู่
คู่จะต้องเป็นคนที่มีความถึงพร้อม
เนื่องจากแพทย์เกิดวันอังคารกลางคืนเช้าวันพุธ
พอมันเป็นวันทางจันทคติการเนี่ย
มันจึงเป็นวันเดิมถ้ายังไม่พระอาทิตย์ขึ้น
แพทย์ก็ถือว่าเกินเกิดกลางคืนวันอังคาร
มันส่งผลให้ดาวคู่ครองเป็นสีตามทักษะ
ศรีสสรารอเรือสลีศรีแปลว่าความจำเริญ
คู่เป็นดาวพระศดีและเป็นสีแปลว่า

ท้วมมากกว่าผอม
คู่นั้นเป็นคนที่มีความรู้การศึกษาดี
มีสกุลรุนชาติมีประเพณีวัฒนธรรมกิริยามารยาทดี
คือคู่แท้เนี่ยมันจะต้องดีตามนี้
ชีวิตคนเราเนี่ยหนังชีวิตเรื่องยาว
กว่ามันจะต้องมาเจอใครสักคนหนึ่ง

ลงเอยกับใครสักคนหนึ่ง
มันไม่ใช่เรื่องที่ จะเกิดขึ้นและเป็นไปในเวลาหนึ่งหนึ่ง
ในเวลาหนึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้
แต่ทีนี้ตัวอาจารย์เนี่ยถามว่าแล้ววันนั้นทำไมไม่ดูให้คู่มันดีอย่างนี้
ไม่ได้มาดูในวันที่ยังไม่มีใคร
แพทย์มาดูในวันที่มันตกกระดายพลอยโจร ค่ะ

อาจารย์ต้องคิดว่างี้นะมันเกิดจากสามัญสำนึกของความเป็นแม่ ที่เกิดจาก อุบัติเหตุหรือไม่ได้คิดล่วงหน้า

อ้าวก็ใช่นะสิคะ ก็ก็แพทท้องถูกป่ะ ก็เลยต้องแต่งงานอืมอ่าฮะ

พูดง่ายคือตกกระดายพลอยโจรอย่างที่อาจารย์พูดนั่นแหละ ใช่ก็ถ้า
อาจจะถ้าไม่ได้ท้องก็อาจ จะยังไม่ได้แต่งหรือเราก็ไม่รู้ว่า จะได้แต่งกันด้วย หรือเปล่า อาจจะไม่อ่าหรือเปล่า
แต่เพราะ เอิญว่าท้อง มันก็เลยต้องแต่งทำหน้าที่ให้มันครบทุกอย่างอือฮึ ครับ อ่า

นี่เป็นอีกข้อหนึ่งที่สะท้อนย้อนกลับแพทย์เลือกที่จะเอาลูกไว้ มันคือคุณธรรมในกายตนที่มีอยู่สูง
ทีนี้ไอ้ คู่เนี่ยแพทย์เข้าใจไหมที่อาจารย์บอกเนี่ยมันคือความเป็นจริงของคู่ ซึ่งมันไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร่อย่างไร
แต่ไม่ใช่แปลว่าจะดูให้เปลี่ยนเพราะ แพทย์ก็แต่งงานถูกต้อง ใช่ไหม อืม ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเออแล้วโหรศาสตร์จะช่วยอะไรได้บ้างช่วยได้ ให้แพทย์ได้ระลึกรู้ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งว่า
คู่แท้เขาจะต้องเป็นคนถึงพร้อมด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิสติปัญญาความเป็นพ่อของลูกความเป็นคนที่ต้องรู้รอบดูรอบดูแลจัดการ
ครบและมีกำลังถึงพร้อม ในโลกนี้มันมีข้ออยู่ข้อหนึ่งว่าหญิงสวยจะต้องคู่กับชายรวย
ผู้ชาย จะต้องจ่ายเงินเพื่อความรวย จะต้องจ่ายเงินเพื่อความสวยในการได้คู่เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้ว เป็นมาตรฐานที่
หกสิบ จนถึงบวกไปสองปีครึ่ง
เสามะเร็งชะตา คนเกิดราศีมิถุนไม่ใช่แค่แพทย์
ทั่วฟ้าเมืองไทยอยู่ราศีเมทุน
ถ้าใครมีครอบครัวมีแฟนมีเกณฑ์เลิกลาอย่าล้างพัดภาคจบจาก กันเนี่ย
เกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
แต่ทีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่เนี่ยมันเป็นพื้นดวงของคุณแพทย์เขา
แล้วไม่ใช่ว่าไอ้เราสามคนเนี่ยมายุยงส่งเสริมว่า เฮ้ย จ้ะNo
ให้ไปมีสามีใหม่หรือไม่ใช่นะนี่ คือพื้นดวง อ่า ค่ะไม่ใช่ประเด็นสำคัญคือ
แพทย์ขนาดนี้อายุยี่สิบเก้าปี คือบรรลุนิติภาวะแล้ว
ข้อที่สองมานั่งอยู่ตรงนี้ เป็นคนมาถามเอง ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เราเอาเรื่องเขามาพูด โดยเขาไม่รู้ เออ อ่า
ตกลงแพทยินยอมพร้อมใจให้กับผมนายรักเลขานิเทศตรวจดวงชะตาใช่ไหมครับ
ใช่เจ้าค่ะ แล้วยินดีให้ในหนุ่มกรรชัยกับมดดำ นางมดดำ
ช่วยกันช่วย ช่วยกันสอบสวนทวนความเพื่อให้ได้ความกระจ่าง
ใช่หรือไม่ โอเค ใช่เจ้าค่ะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลคือ
ไม่ได้หมายความว่าแพทย์เนี่ยมีมีความเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง
คือหมายความว่าวันนี้หมอลักษณ์ทักปุ๊บพรุ่งนี้แพท ไปเยี่ยม แล้วก็บอกเลยว่าเฮ้ย ฉันจะต้องมีเลย
เลิก กัน ฉันรอผัวใหม่อยู่อย่างเงี้ยมันก็ ไม่ใช่ ไม่เอา เออ ไม่ไม่ ไม่ไม่
เราก็มีสติเนอะ ฉันก็มีสติแพทย์ก็มีสติแพทย์ก็คงแบบว่า
ถ้าดวงมันเป็นอย่างนั้นถึงวันหนึ่งมันก็ต้องมีเหตุการณ์อะไร
ใช่ อาจารย์อาจารย์ถืออันนี้เป็นสรณะนะหมายถึงว่า ที่ทำใช่
คนเราเป็นสามีภรรยากันเสียแล้วแล้วตกลงปลงใจรับรู้กันทั้ง
ธารกำนันฝ่ายสามีทั้งตัวเราและคนทั่วไปรับรู้แล้ว
นี่คือสามีเราตัวเรา ดังนั้นในความเป็นไปของชีวิตเนี่ย
มันจะต้องร่วมทุกข์ ร่วมสุข เกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริม ค่ะ
เพราะว่าแพทย์วันนี้ไม่ได้ตัวเปล่าเล่าเปลือย มีลูกด้วย ดังนั้น ใช่
แพทย์ก็ต้องชั่ง หนักเบาถี่ห่างชั่วดีว่าการมีคู่ ยังแก่สุข
และยังแก่การดำเนินชีวิตไปตามปกติหรือไม่ แน่นอน ค่ะ
ชีวิตของคนเรามันก็มีทุกข์มีสุขมีเคราะห์มีโชค
ในเวลาเนี่ยต่างเวลาที่ดำเนินไปเนี่ยคู่แท้เนี่ย คู่แท้มาตรฐานนะ
มันจะต้องรับร่วมทุกข์ร่วมสุขเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริม
เป็นธรรมดาของชายไทยทั่วโลกแพทย์รู้คำตอบอยู่แล้วในใจ
ไม่มีใครรู้เกินเขาว่าตัวสามียังเกื้อกูล
ยังแก่การเกื้อกูลแก่เขาและลูกได้เพียงไร
เขามีคำตอบอยู่แล้วเราไม่รู้ อันนี้เขามีอยู่แล้ว
มันจะนำไปสู่ผลของการตัดสินใจเมื่อมีใครเข้ามา
หรือจะไม่มีผล อะไอ้ตรงเนี้ยตัวเขาเขาเข้าใจ แต่ตามพื้นดวงอะ เข้าใจ
ตามพื้นดวงเนี่ยจะมีผู้ชายเข้ามาจริงหรือเปล่าอย่างที่อาจารย์บอก
มีทั้งชีวิต ไม่ต้องกลัวมีทั้งชีวิต เฮ้ย
คนผู้นี้ไม่ขาดซึ่งบุรุษที่จะเข้ามา
คิดมีความสัมพันธ์เสพสังวาสตลอดชีวิต

วันที่สิบสี่เมษานี้เป็นต้นไปไม่เกินหกตุลาคมนี้
จะมีคนเข้ามา ให้ชื่นตาสะดุดใจมีเสน่หา
รู้จักอยากจะเข้ามาคบนำพาพูดคุย

หลังจากสงการแล้ว ชาวราศีเมทุนแล้ว ก็แพทย์เองจะเป็นยังไง ค่ะ

ตายยาก แข็งแรงมาก

พออยู่ไปยาวแต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพจิต
จิตที่มันเจอ ร้อนหนาวปวดเจ็บสุขทุกข์แรงแรงเหวี่ยงมากๆเนี่ย
มันจะทำให้มีความซึมเศร้าในจิตนะ
วันที่สิบสี่เมษานี้เป็นต้นไปไม่เกินหกตุลาคมนี้
จะมีคนเข้ามา ให้ชื่นตาสะดุดใจมีเสน่หารู้จักอยากจะเข้ามาคบนำพาพูดคุย

เป็นต้นไปไม่เกินหกตุลา

ยาก เออมีลูกแล้ว

ตามดวงนี้นะยิ่งม่ายยิ่งกระดังงาลนไฟ

อันนี้คือถามแทนใจแพทย์เลยแพทย์ก็รู้สึกว่า
หนึ่งเราไม่ได้โสดแล้วเนอะแถมยังมีลูกอีกต่างหาก
ถ้าสมมุติว่าเราแค่แต่งงานแล้วเราเลิกกัน
ก็แค่เป็นแม่ม่ายธรรมดาแต่เนี่ยแม่ม่ายลูกหนึ่งถูกไหม
แล้วถ้าผู้ชายเนี่ยเขาจะหาแฟนสักคน
เขาก็คงอยากได้อะไรที่แบบว่าใหม่สดเสมอเนอะ
ไม่ใช่แพทย์เข้าใจผิดแล้วจะพูดให้ฟังนะ
อันนี้เป็นภาพฉายในสายตาของอาจารย์ตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นมา
แพทย์หนึ่งภาพฉายตั้งแต่มีลูกนะ

แล้วการเจอเหตุเพศภัยทำให้แพทย์ตั้งสติ
มันเห็นถึงผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงอีกคนนึงที่งาม
แล้วถ่ายภาพไปยังแม่ว่าป่วยเจ็บแพทย์ดูแล
ผู้หญิงคนนี้น่ารักเกินกว่าที่เราคิดดีกว่า
ใช่ไหมภาพดีขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะ

แม่เป็นคนรักลูกเออเออดีไอ้เรามันก็อายุมากแล้วสมบัติเราก็เยอะนะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรามันก็น้ำไม่ค่อยมีน้ำยานะเออดีเลยมีลูกแล้วดีเลย
นี่อย่างนี้ มี อยู่แล้ว เดี๋ยวหลังหลังสงกรานต์นั่นแหละหลังสงกรานต์ หลังสงกรานต์ก็จะเจอผู้ชายที่เข้ามา
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า คุณแพทย์จะตัดสินใจไปคบกับเขาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แค่จะมีเข้ามา จะมีเข้ามาเท่านั้นถูกไหมฮะเอานี้ผมอยากรู้เรื่องนี้มากเลย
พื้นดวงของคุณแพทย์เอง เมื่อไหร่ที่จะมีโอกาส เป็นยังไงต่อไป
หรือเมื่อไหร่ที่เธอจะได้กลับไปครองเรือนกับสามีของเธอ
เรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่ดูยากที่สุด
แล้วที่สำคัญความรักมันมีอยู่ข้อหนึ่งเลยนะสำหรับชายหนุ่มหญิงสาวเนี่ย
หมดใจเมื่อไหร่หมดกัน อันนี้น่ากลัวมาก
แล้ววันนี้ ใจแพทย์ ใครจะรู้ได้ว่าหมดหรือยังมี
และนับวันที่ผ่านไปมากขึ้นหรือลดลง
อยู่ที่ตัวเขาเอง มันขึ้นอยู่กับการเกื้อกูลดูแลต่างหาก
ผู้หญิงทั้งหลาย ถ้าหากจะไม่หมดใจไปแล้ว
ผู้ชายคนนั้นยังสม่ำเสมอเลี้ยงดูแม่เรา
เลี้ยงดูเราลูกเรากับเขาเขาเลี้ยงดูไม่เคย บิดเบือนนะ อืม
โอ้โหแพทย์ไม่ไปไหนเลยแต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ล่ะ ใช่ไหม
เรื่องนี้ใครจะรู้ดีเกินแพทย์
เพราะฉะนั้นเรามาดูพื้นดวงของคนคนนี้กว่า
หลังจากสงการแล้ว ชาวราศีเมถุนแล้ว ก็แพทเองจะเป็นยังไง ค่ะ
คือแพทย์เขาเด็ดโดดเด่นมากนะ ตามพื้นดวงชะตาถ้าพูดถึงงานเนี่ย
วันหนึ่งแพทย์ไม่ได้เป็นแค่ดาราแต่จะเป็นผู้จัดที่มีชื่อเสียง

ไม่เคยคิด แล้วที่ช็อกคือ
อาจารย์ไม่ได้ทักครั้งนี้ครั้งแรกไงเรื่องที่แบบ
เจ้าของโรงเรียนอย่างนี้
คือดวงชะตามันไม่ใช่ดวงชะตาแบบรับจ้างทำ
คืออย่าลืมนะดวงชะตานี้ลักษณะอยู่ราศี

เป็นเกษตรเกษตรเนี่ยโหรศาสตร์เขาอย่างนี้
โหรศาสตร์รุ่งเรืองมาตั้งแต่ยุคกรุงศรียุธยา
ดังนั้นคนที่ได้รับตำแหน่งอวยยศ
เขาจะมีศักดินาศักดินานั้นจะได้ครอบครองเช่นพญานาหมื่น
จะหมื่นนาพันอย่างเงี้ยมันก็แปลว่า
เกษตรก็แปลว่าที่นาที่เกิดจากการอวยยศเป็นความมั่นคง
แปลว่าต้องทำ ต้องทำก็แปลว่าต้องลงทุนทำธุรกิจที่มีความถูกต้องตามกฎหมาย
เช่นเป็นผู้จัดละครมีบริษัทบอร์ดแคสต์ในนามส่วนตัว
เป็นเจ้าของโรงเรียนเป็นเจ้าของโปรดักต์ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่กระโหลกกะลาตามกระแส
มันต้องเป็นเรื่องราวเลยแหละแพท ทุกอย่างจะต้องถูกต้อง

เอางี้นะถ้าใครสักคนหนึ่งบอกว่าเออผมมีเงินอะแต่ผมไม่มีดวงลงทุนเลยว่ะ
โยนเงินให้แพทย์ตูมทำสัญญาแล้วกันยายแพทย์ทำรวย
ก็เนี่ยเจ้าของเครื่องสำอางอะให้ทุกวันนี้ธุรกิจบ้านเธอทั้งบ้านขายเครื่องสำอางหมดแล้วเนาะ

ค่ะ แล้วแล้วแพทย์ยังจะอยู่กับเขาได้ไปเรื่อยๆไหมคะเขายังจะจ้างแพทย์ไหมคะ

นับตั้งแต่วันหลังสงการไปเนี่ยแพทย์อยากรู้ว่ามันจะดีไปแบบไหน
คือทุกคนเนี่ยอยู่ในวงการนี้อาจารย์ทุกคนกลัวจะต้องมีกราฟมันจะไม่มีงาน

มีขึ้นมีลงเพราะว่าแพทย์ต้องบอกก่อนว่าอาชีพนี้คืออาชีพหลัก
ไม่ได้มีอาชีพอื่นอย่างเช่นคนอื่นอาจจะมีอาชีพที่บ้านเขาที่เกื้อหนุนเขา
แต่แพทย์คืออยู่ตรงนี้นี่คืออาชีพหลักในการที่จะเลี้ยงดูแม่ครอบครัว
รวมถึงตอนนี้ล่าสุดเลยคือลูก แล้วก็ตัวเอง
มันก็อยากจะรู้ว่าอาจารย์มองทะลุให้แพทย์หน่อยซิ
มองไปถึงวันข้างหน้าว่าแพทย์จะอยู่ในวงการนี้ได้ไกลแค่ไหน
เอางี้นะ ดวงชะตานี้มีดาวราหูซึ่งเป็นดาวตัวแทนของบันเทิงหรือมายาเนี่ย
มีตำแหน่งเป็น เทวีโชค อยู่ราศีเมษเป็นลาภะ
แก่ตนในปีที่เกิดคือปีสองเก้าค่ะแปลว่าราหูโดดเด่น
แบบเนี้ย ราหูคือเงาหรือมายา มามายาก็แปลว่าบุคคลที่
เป็นดารานักการเมืองราหูเนี่ยต้องเด่น แพทย์เป็นคนที่
มีราหูเด่น แปลว่าเป็นคนที่อยู่ในอาชีพขายเงาได้ ค่ะ
จึงและขายได้ อมตะนิรันดร์การตราบนานเท่าอยากเป็น
ข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง ตามดวงชะตานี้ อยู่ที่ใจเรา
มีดาวสุกเป็นปฐุมเกณฑ์ สุขสามดังนี้จากเจริญยิ่ง
ยศนา เป็นที่รักแก่ปวงประชาไปตลอดกาล โอ้สาธุอาจารย์
ข้อที่สามดาวพฤษฎีเป็นเกษตราธิบดีในเรือนการงาน งานที่ถูก
ต้องตามกฎหมายและศีลธรรม จะน้อมนำตนแพทย์ไม่รู้
อะไร อาจารย์เป็นคนที่มองคนอย่างยุติธรรม ในวันที่เกิด
เหตุและเรื่องราวคนรู้เรื่องแพทย์อีกมากมายว่าอ้อเธอดู
แลแม่เธอ อ้อเธอเอาลูกไว้เออเธอสู้กับปัญหาต่างๆ เขา
พูดถึงแพทยังไง พูดถึงแฟนแพทยังไง แม้กระทั่งฝ่าย
กฎหมายใครเขาเป็นห่วงใคร แล้วเขาพูดว่ายังไงแพท
นี่คือความเป็นจริงเพราะฉะนั้น แพทย์ต้องรู้จักมีบทเรียน
สอนตัวว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับความสูงความต่ำแต่
มันเกี่ยวข้องกับความถูกความผิด ความสะอาดไม่สะอาด
ความชัดเจนไม่ชัดเจนต่าง หากของชีวิตที่แพทย์จะต้อง ค่ะ
คิดต่อว่าเออที่ผ่านมาเนี่ยเราไปยุ่งกับอะไรเกี่ยวกับ
อะไร และ ดี มันเป็นภาพฉายทำให้คนรู้จักแพทย์มากขึ้น
ใช่ แล้วเมื่อเป็นภาพชัดมากขึ้นแปลว่าอะไรแพทชัดแล้ว
คนอื่นเขาเห็นภาพชัดแล้ว แล้วก็เป็นภาพชัดที่แพทย์จะ
ต้องเดินไปต่อบนความมั่นคงแต่เพียงแต่ว่าแพทย์อย่ากลัว
หลักง่ายเลยชีวิตของอาจารย์ดูอย่างหนึ่งว่าคนนั้นสร้าง
บุญมามากแค่ไหน อาจารย์ไม่รู้อะแพทย์ไปสร้างบุญกับวัด
ไหน แต่แพทย์สร้างบุญกับ วัดมารดาคือแม่อันเป็นพระพรหม
ลูกหรือเป็นอรหันต์ของลูกแพทย์เป็นคนดูแลแม่เว้ยไอ้เรื่องนี้
คือบุญใหญ่เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปไม่มีทางตกต่ำ
อย่ากลัวอย่ากลัว เอาเรื่องของสุขภาพบ้างดีกว่าทำงาน แต่ก่อนจะไปสุขภาพถามอีกเรื่องหนึ่งได้ไหมคะ เชิญเชิญเชิญ เออเรื่องงานเรื่องเงินเอาให้เต็มที่เลย บี
คำถามอีกหนึ่งคำถามแพทย์มีลูกกี่คนคะอาจารย์ แพทย์สามารถมีลูกได้
จะมี หนึ่ง สอง มีได้
แล้วในพื้นดวงจะมีกี่คนฮะคนคนนี้

แล้วดีไม่ดีนะมันจะเป็นอย่างนี้นะหนึ่งสอง

ทำไมอยากมีลูกอีกแล้วเหรอ
เขาก็เหมือนแบบว่าอยาก ให้มีอีกอยากจะให้มี อีก
กลัวน้องไม่มีไม่มีเพื่อนอะไรอย่างนี้
แล้วเรามีลูกผู้ชายด้วยพี่หนุ่ม

ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้คือหนูเป็นตามแม่เลยนะ

แพทย์ไม่เป็นไรหรอกเพราะดาวเกิดวัน อังคาร กลางคืน

แล้วพุทธเป็นเกษตราธิบดีเกษตรว่ามั่นคงเนี่ยอายุยืนมาก
ยกเว้น พุทธแปรปรวน พุทธแปรปรวนหมายว่า จริตอารมณ์มันแปรปรวน

สุดท้ายแล้วคืออาจารย์ก็จะบอกว่า พออยู่ไปยาว
แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของสุขภาพจิต
ใช่อันนี้เป็นห่วงมากเลย
สมองคงไม่เสื่อมหรอก แต่จิตเนี่ย ที่มันเจอ ร้อนหนาวปวดเจ็บสุขทุกข์แรงแรงเหวี่ยงเหวี่ยงมากๆเนี่ย
มันจะทำให้มีความซึมเศร้าในจิตนะ
ชีวิตของเขาจะเหวี่ยงอย่างนี้ อีกนานไหมอาจารย์
มันจะสงบไหมคะคลื่นลมมันจะสงบไหมคะอาจารย์

ชีวิตไม่ว่าจะเจออะไรสุดท้ายแล้วจะผ่านพ้นไปได้

ล่าสุดอาจารย์ ของแพทย์หายแพทย์จะได้คืนไหมคะ?

แพทย์ก็เพิ่งรู้ตัวเมื่อเช้าว่ามันหายอาจารย์

สร้อยแล้วก็มีพี่จุกห้อยอยู่ สามบาทพี่จุก

แล้วตอนนี้มามีแล้วมันจะหายก็ธรรมดา

คือแพทย์ราหูค้นทรัพย์ในเดือนการเงิน

คือตอนนี้มีแต่เรื่องจ่ายเงินแพทย์เข้าใจไหม คือมันเป็นคือแพทย์จะมีสภาวะของการจ่ายเงินรายจ่าย เข้าใจเลยค่ะอาจารย์

แต่เขามีให้จ่ายมีเงินให้เรื่อยนะ
แต่ว่าถึงจะมีรายจ่ายแต่เราก็จะมีรายรับเรื่อย

จะมาเป็นก้อนไหมคะอาจารย์รายรับของแพทย์เนี่ย
เอาแบบ ดัง เป็นเบลล่ารานีตอนนี้เลยได้ไหมคะ
คือวัยของแพทย์ตอนนี้ตกอยู่ในวัย
ถึงสามสิบสามตกไปพระอาทิตย์

จะเป็นปีที่รุ่งโรดและโด่งดังมาก

ก็บอกแล้วเป็นแมวเป็นแมวเก้าชีวิต
ชีวิตจะรุ่งโรดในอีกสองปีข้างหน้ารุ่งโรดมาก

เนี่ยแพทย์ก็จะปรึกษาไปเรื่อย
คือตอนนี้แพทย์ก็ไม่รู้ว่าน้องเขาชอบอะไร

เราก็แพลนว่าน่าจะให้เรียนอินเตอร์ก่อน
สักหกปีเอาเท่าที่เราไหว
แล้วพอจบจากสักประมาณประถม
ก็ค่อยไปส่งต่อแบบลองดูว่าจะไปทางไหนต่ออะไรอย่างนี้
คือใจใจหนึ่งที่เราอยากให้เขาเรียนอินเตอร์ตั้งแต่เล็ก
คือเราอยากให้เขาได้แบบฟังอะไรที่มันถูกไปเลย
ใช่เพราะเราเองเราสอนเราก็ไม่รู้สำเนียงเราถูกหรือเปล่า
อยากให้เขาฟังจากจุดเริ่มต้นให้มันถูก
ลูกปุตตะ ในดวงชะตานี้ปุตตะ เป็นอุตสาหะ
แปลว่าลูกคนนี้เด็กโคตรสน
ก็คือเด็กปกติเด็กสนแปลว่าเด็กฉลาด

นั่งน้ำลายยืดซน เข้าใจยัง เพราะอาจารย์เด็กๆก็เป็นงี้เหมือนกัน
เด็กสนอยากรู้อยากเห็นอยากหยิบอยากจับอยากตำน้ำพริก

ลูกเนี่ยอยู่ในเรือนของมนตรีแปลว่าเขาจะได้รับการเกื้อกูลจากผู้ใหญ่
ดาวสุกซึ่งเป็นลูกแปลว่าอยู่ในวงการบันเทิงได้
หรือทำเครื่องเกี่ยวข้องสาธารณะได้
แต่ที่แน่ก็เห็นว่าคุณแพทย์เองก็ทำงานหนักมากนะครับ
รับงานในทุกงานเหนื่อยไหม

ตนุพันธุเกษตรกรรมะเกษตร
เขาเรียกดีมีดาวเกษตรสองดวงในดวงชะตาเนี่ย
แปลว่า ดวงนี้สามารถทำธุรกิจส่วนตัวได้
แล้วเมื่อแพทย์ไปเป็นพรีเซนเตอร์
ไปเป็นคนที่จะบูสต์หรือไปทำ ไปทำเป็นโปรดักต์ให้กับใคร

ใช่ไปทำกับดรจิลใช่ไหม

คือจริงต้องย้อนกลับไปสี่ปีที่แล้ว

แล้วเราก็รู้สึกว่าเขาก็แบบว่าเออแพท
พี่ก็อยากจะได้พรีเซนเตอร์สักคนนึง

พี่คิดว่าแพทย์น่าจะเหมาะกับผลิตภัณฑ์ของเขา
เราก็บอกโอเคงั้นแพทย์ขอลอง

หนูแบบ หนูโอเคมากอะ มันดี จริง
แล้วหนูก็อยากแบบอยากทำงานด้วยกัน

เคยรู้จักไหมดรจิลหยิบมาให้แกดูหน่อย
เป็นขวดแค่นี้ค่ะหลายคนแบบอุ๊ยขวดแค่นี้แป๊บเดียวก็หมด
คือจริงมันใช้น้อยมากค่ะพี่มด

ทาเช้าแล้วก็เย็น ขอลองหน่อยได้
ได้ค่ะ โอ้
คุณต้องทานะมันซึมเลยนะ ซึม เลยนะ ใช่ค่ะเนี่ยแล้วมันก็ จะซึมไปเลย
แพทย์มีวิธีเลือกอะไรยังไงฮะสำหรับพวกผลิตภัณฑ์แบบนี้
คือเป็นคนเป็นของที่ถูกต้องอะค่ะ ที่ไม่หลอกใคร

มีออยมีเลขจดแจ้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแพทย์ก็เพิ่งจะทดสอบกับตัวเอง
สี่ปีอะตัวเราทดสอบไปเองยังไม่พอกลัวคนไม่เชื่อ
แพทย์ก็ไปซื้อพวกอุปกรณ์ตรวจสารอะ มันซึมแล้วไม่เหนอะหนะเลยนะ
ไม่ไม่ค่ะ มากกี้ไงมากกี้ก็ใช้

แล้วตกใจเพราะว่าพวกนั้นสามารถจะซื้อแพงไงก็ได้

ใช้ตั้งแต่ก่อนก่อนท้องอยู่แล้วว่าแพทอยู่เขามาตั้งหลายปี อืม
ตอนท้องก็ไม่เคยหยุดใช้หลังคลอดแล้วก็ใช้แล้วตอนนี้เนี่ยลูกขวบกว่าแล้วก็ใช้ค่ะ
ตามดวงแพทย์ต้องเข้ามาสู่จุดนี้ จุดของชีวิตที่ต้องคิดงี้นะ
หนึ่ง แพทย์เป็นดวงเนี่ยเป็นเพชรเป็นทอง อย่าสงสัยว่าเราเป็นเพชรเป็นทองมีค่าหรือไม่
ใครจะใช้ไหม เราคือเพชรคือทองเพชรย่อมไปอยู่หัวแหวน ทองต้องไปเป็นสร้อย
ถูกต้องไหมเราอย่าสงสัยเราดำรงตนของเราอย่าให้ตะกั่วมาหลอมผสมกับเรา
แบบ คือจริง ๆ แล้วว่า จะหาช่วงโทรมค่อนข้างยาก อันนี้ไม่ได้พูดอวยตัวเองนะ แต่คือแพทอยู่กับเขามาสี่ปี
ยุคแรกที่แต่งแพทย์ตอนสิบเก้าอะ
แกจะดีได้เนี่ยมันยากมากเลย

เพราะเขาเคยเจอรุ่นโบกอะค่ะ
รุ่นโบกหมายถึงว่าไม่ใช่แต่ง

เหมือนโป๊สีรถ แบบนั้นคือช่างพูดอย่างนั้นเลยพี่หนุ่มไปถามช่างเก่าๆได้เลยทุกคนแบบอืม
แล้วพอเขามาเห็นแพทย์ในวันนี้ เขาก็เลยแบบแพทย์ ทำไมมัน มันเปลี่ยน ได้ขมันเปลี่ยน เป็นขนาด นี้วะ คือมัน
ไม่มีสิวเมื่อก่อนแพทย์มีสิวเยอะมีตีนกาเยอะฝ้าก็มี

เช้าเย็นคือเช้ากับก่อนนอน

บอกเลยนะคะหนึ่งขวดเนี่ยนะสามารถช่วยได้หลายเรื่องเลย

ฝ้ากระจุดด่างดำผิวแห้งแต่งหน้าไม่ติด
แล้วไอ้ขอบตาดำทาได้ไหม?
เดี๋ยวมันก็อันนี้ก็ต้องนอนด้วย

อันนี้ต้องบอกอาจารย์เลยเราต้องนอนด้วย
นอนน้อยแต่นอนนะจุ๊บ

ไม่แต่ถ้าไม่นอนเนี่ยนะพออาจารย์นอนอาจารย์ทาหน้าโบกโบกไว้เยอะๆ
ไม่ต้องเสียดายเท้าแล้วตื่นมาแล้วมันนิ่มแล้วมันดีมันจะใส
มันจะใสมันจะใสมันจะช่วย

ให้ทั้งสามท่านเลย นะคะ ขอบคุณคนที่

แล้วก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ด้วย

เราเคยสงสัยกันเรื่องเจ้ากรรมและนายเวรไหมว่า

ที่เขาบอกตัดกรรมตัดกรรมตัดกรรมกันเนี่ย

จะเห็นรู้เลยว่าเราไปทำอะไรเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็บางทีเราก็ไปถวายพระไตรจีวร

เพราะเท่ากับเราหยิบหยิบยื่น

เขามีสิทธิ์โกรธแล้วไม่รับเลยก็ได้

บุญที่ทำให้มีทรัพย์คือทาน

ทำบุญกับสัตว์กับคนกับพระทานหมด
ถ้าเอาปัจจัยเสื้อผ้าเข้าของ

พวกนี้คนพวกนี้เกิดมาอีกชาติหนึ่งรวย

กรรมกรรมแต่ปางก่อนนะครับ
ของหลายหลายคนเนี่ยคือหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเกิดมาเนี่ย
มีกินมีใช้หลายคนก็บอกว่าเพราะเคยทำงานหรือทำบุญมาดี
ถูกไหมครับพอมาแบบปัจจุบันนี้จนว่า

หรือเป็นมีเจ้ากรรมนายเวรหรือกรรมแต่ปางก่อนเนี่ย
อืม อาจารย์สิ่งเหล่านี้เขาบอกมนุษย์ทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่เนี่ย
เจ้ากรรมนายเวรมีกรรมแต่ปางก่อนอันนี้จริงไหมฮะ
จริง ตามหลักศาสนาพุทธเชื่อว่า เชื่อในกฎแห่งกรรม
หลักกรรม หลักกรรมเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
บางคนเราจะเห็นวิธีทุกวันนี้ไปนอนโรงศพ
เอาผ้าคุมตัวสะดอกเคาะต่อการตัดกรรมตัดเกเวรตัดกรรม

ไม่ไม่กรรมเนี่ยนะ มันมีทั้งกรรมที่เรียกว่ากรรมตามหลักในพุทธศาสนาคือ
จูระกรรมวิพังคสูตรมีสิบสี่ประการ
จะแยกเป็นข้อเลยว่ากรรมอย่างนี้ส่งผลอย่างไร
ใครฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผลอย่างไร
ใครผิวพันงามเพราะทำอะไร
ผิวพันธ์ซามเพราะทำอะไร
ใครมีสติปัญญาดีเพราะมันจะเป็นข้อเลย
เพราะฉะนั้นก็แล้วแต่ว่าบุญกรรมที่เราทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ

แต่สิ่งหนึ่ง คนเราเวลาดวงตกมากหรือดวงอ่อนมาก
เขาบอกช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรเล่นงานเราจริงไหมฮะ
จริง มันจะมีกรรมที่เรียกว่าอาญากรรม
อาญากรรมก็แปลว่ากรรมที่ไม่ว่าจะ ทำ เบาทำหนัก

กับกรรมที่สองก็คือกรรมที่มีเจ้ากรรมในเวรที่เราเคยกระทำเขาไว้
เขามีสิทธิ์อโหสิกรรมให้เราหรือตามอาฆาตจองล้างเราได้
ส่งผลยังไงอาจารย์อย่างเช่นว่าถ้าเผื่อชาติที่แล้วเนี่ย
เราเกิดเราเกิดเคยไปฆ่าคนตายไว้กรรมพวกนั้นตามกลับมาชาตินี้ไหม
กรรมข้อที่หนึ่งที่ฆ่าคนตายหรือฆ่าสัตว์ อืม
เราเกิดมาในชาตินี้และชาติต่อไปเราจะป่วยเจ็บออดออดแอดแอดหรือตายไม่ดี

สอง ในบางช่วงบางตอนของชีวิตที่เราเกิดในชาตินี้และดำเนินไป
จะมีการถูกกระทำจากเจ้ากรรมในเวรทำให้สูญเสียอวัยวะทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบฉับพลัน
คือมันเป็นกรรมที่เกิดจากความอาฆาตที่มีตัวตนของบุคคล

ก็จะรู้ว่า เราก็จะฝันเห็นอะ

จะเห็นรู้เลยว่าเราไปทำอะไรเข้ามาบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วก็บางทีเราก็ไปถวายพระไตจีวร

เขาจะได้หรือไม่ได้ก็ได้
เพราะเท่ากับเราหยิบหยิบยื่น

แล้วทำยังไงมีทางไหนที่จะแบบญาติดีกับเขาได้บ้างไหม?
การทำบุญเพื่อให้เจ้ากรรมในเวรมันทำได้หลายสถานะ

ถามพระคุณเจ้ามันมีข้อสรุปอย่างหนึ่งว่า
เมื่อผู้ที่ได้สำนึกแล้ว ว่าได้กระทำกรรมนี้
แก่ผู้ใดสัตว์มนุษย์ในชาติที่ผ่านมา

แล้วรู้สึกไหมว่าเรามีความทุกข์

เราเอาเหตุนี้แหละคุยกับเจ้ากรรมในเวรว่า
ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินต่อท่าน
ให้เจ็บช้ำน้ำใจเสียชีวิต
มีความทุกข์ยากอันใดในชาติที่ผ่านมา
ข้าพเจ้าชาตินี้ได้ประสบกรรมนั้นแล้ว

ข้าพเจ้าขอส่งดวงจิตนี้ถึงเจ้ากรรมในเวร
ข้าพเจ้าเข้าใจความสูญเสียและความเจ็บปวดของท่าน
บทสวดขมากรรมที่เขาสวดกันเนี่ย

แต่ปากจิตไม่สวดไม่มีทางเลย

ข้าพเจ้าปัจจุบันถูกกระทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ

ข้าพเจ้าหากเคยทำกับเจ้ากรรมในเวรท่านใด
และได้รับการกระทำและส่งผลอย่างนี้

มีเวทนาเหลือเกินขอให้ท่านจง

ข้าพเจ้าได้สำนึกโทษแล้ว
และขอกรวดน้ำอุทิศบุญที่ได้กระทำในครั้งนี้

จงสูงยิ่งขึ้นจำเรินยิ่งขึ้น

การส่งธรรมให้เขา มันต้องส่งทั้งธรรมและส่งทั้งบุญ อาจารย์อาจารย์ บางคนเขาคิดอย่างนี้เขาคิดว่ายิ่งเราไปทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร

สรุปแล้วอันไหนเชื่อถือได้อันไหนเชื่อถือไม่ได้
มันเชื่อถือได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่ได้ ทั้งคู่

เพราะว่ามันไม่ได้ให้แค่บุญมันต้องให้ทำด้วย

เพราะแสดงว่าอะไรต้องนิมนต์พระมาเทศ

ลิงที่เขาเคยไปยิงไว้ตอนหนุ่มอะ

เขาก็ยังเห็นก่อนตายทำไมคนเราถึงจะเห็นเจ้ากรรมในเวรก่อนตาย

เขาจึงให้คนที่ในปัจจุบันมีสติเนี่ย

คือหนึ่งสร้างทั้งบุญที่เป็นวัตถุทาน

คือพยายามฟังเทศฟังธรรมให้มีสติระลึกนึกรู้ในธรรมในบาปในบุญคุณโทษต่างๆ

บุญที่ทำให้มีทรัพย์คือทาน

คือทานนี่แปลว่าตักบาทพระก็เป็นหมวดทาน
ให้เงินช่วยเหลือชาวบ้านที่แบบยากไร้

ทำบุญกับสัตว์กับคนกับพระทานหมด
ถ้าเอาปัจจัยเสื้อผ้าเข้าของไปให้เรียกว่าทาน
พวกนี้คนพวกนี้เกิดมาอีกชาติหนึ่งรวย

การทำทานมันจะมีคืออย่างนี้นะมีบอกว่า
อาจารย์ทั้งนี้คนทำบุญแบบนี้ทำทานอย่างนี้เพราะอยากรวย

ได้มันมีอนิสงส์ตามเกณฑ์อนิสงส์
อันนี้สงคือผลว่าจะอยากหรือไม่อยากตามที่ยังมาเวียนเกิด
มันต้องได้เอารับอันนี้ส่งนี้ อันนี้ส่งนี้
อาจารย์แล้วถ้าสมมุติเรารู้สึกว่าชาติเนี่ยเราเกิดมามีกรรมเยอะเหลือเกินเจ้า

วิธีไหนที่เราจะแบบว่าทำให้กรรมเนี่ยมันเบาบางได้เร็วที่สุด

คือคนที่มีกรรมเยอะอะ
เขาจะไม่มีปัญญาธรรมปัญญาให้คิดได้แบบนี้

ไม่ใช่มดดำคนที่สร้างกรรมมากเนี่ย
เช่น หาสมบัติได้มากก็ยังหาต่อไปแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าตายไปจะไปได้หรือไม่ได้
เข้าใจไหมคือจะหลงหลงลืมเพราะฉะนั้นเราจึงต้องอธิษฐานตลอดเวลาว่า
ข้าพเจ้าทำบุญและส่งผลบุญในชาตินี้และชาติหน้า
อย่าหลงลืมสร้างบุญกุศลต่อ

หลงลืมที่จะสำนึกระลึกนึกในคุณของความดี
งั้นชาติหน้าหรือต่อต่อไปเมื่อเรารวยเราจะหลงเลย
หลงคือสบายแล้วนี่ตอนนี้สบายอยู่มีวิมานอยู่
ตอนนี้รวยล้นฟ้ามีที่ดินเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มแผ่นดิน

มันสามารถทำด้วยแรงกายได้
ทานคือใช้แรงกายทำเป็นทาน
ไปขุดดินไปช่วยไปคือทำเป็นทานได้
คือพูดง่ายมีบาทนึงทำสักสตังค์หนึ่งก็คือเป็นทานแล้วเหมือนกัน
เอางี้คุณหนุ่มหนุ่ม มัน
เขาไม่ได้วัดอาจารย์จะพูดหลายครั้งแล้ว
เขาไม่ได้วัดปริมาณบุญจากมากน้อย

เขาวัดที่ผู้รับและตัวเรา

สมมุติว่าปัจจัยคุณหนุ่มหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย
หมื่นหนึ่งอยากทำบุญห้าพัน

เป็นพระอริยสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์แบบนี้บุญเยอะมาก

แต่ทำกับพระศีลไม่งามทำไม่งาม
ทำเถอะวัดไหนก็ได้เดี๋ยวใบอนุโมทนามา

สรุปกรรมดีกรรมชั่วมันอยู่ที่ตัวเรา
ก็จะเป็นบทพิสูจน์ตามตัวเราไปเนี่ยแหละ
แล้วมันจะไม่สามารถให้ผลตามใจ อืม
บางคนบอกทำดีมาตั้งนานไม่เห็นผลสักที
ไม่ได้ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น

โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของบุญธรรมกรรมแต่ง
บุญเราก็คือเรียกว่าไม่เท่ากันด้วยนะ
คนเรานะครับก็อย่าไปโทษตัวเองบางที

อาจจะต้องไปมองด้วยว่าบุญคนเรามันทำไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน

เรามีคนตอบแล้วก็รออ่านของคุณอยู่ฮะ
โอเคครับเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับ

สวัสดีครับ